เมื่อวานนี้มีเหตุที่วัยรุ่นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั้นยิงกันนะคะ
จนทำให้เด็กชายอายุสิบสี่ปีซึ่งเป็นคู่กรณีเสียชีวิต
แล้วก็ยังมีคนเจ็บอีกสองรายค่ะโดยคนร้ายเข้ามอบตัวเมื่อค่ำวานนี้
และล่าสุดทางตำรวจก็ได้นำคนร้ายไปควบคุมตัวในสถานพินิษฐ์แล้วนะคะ
ติดตามประเด็นนี้ต่อในรายงานเลยค่ะ
เกิดเหตุการณ์วัยรุ่นอายุสิบแปดปีก่อเหตุใช้อาวุธปืนลูกซองยาว
ยิงถล่มคู่อริที่มีปัญหากันทำให้เด็กชายเอนามสมมุติอายุ สิบสี่ ปี
โดนยิงเข้าที่หน้าผากทะลุขมับสมองกระจาย
และกระสุนลูกซองยังกระจายไปถูกเด็กชายปอนามสมมุติ
เพื่อนคนตายได้รับบาดเจ็บที่ต้นขาซ้าย โดยเหตุการณ์ดังกล่าว
เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สี่บ้านอักคะตำบลอักคะคำ
อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด นอกจากนี้ยังมีคนโดนลูกหลงอีกหนึ่งคน
คือนายสันติแดงกมลอายุห้าสิบสามปี
เจ้าของบ้านที่อยู่ใกล้เคียงหลังได้ยินเสียงปืนจึงวิ่งไปดู
ทำให้โดนคมกระสุนฝังที่คางและใบหูซ้าย ส่วนคนร้ายชื่อนายเติ้ลกับนายแบงค์
อายุสิบแปดปีก่อนเกิดเหตุทั้งสองฝ่ายไปเจอกันที่งานเกณฑ์ทหารที่อำเภอ
แล้วมีปากเสียงกัน กระทั่งโคจรมาเจอกันอีกครั้งที่หน้าบ้านของนายสันติ
จนเกิดการโต้เถียงก่อนที่นายเติ้ลจะใช้ปืนลูกซอง
กระนำยิงมาที่กลุ่มของผู้ตายจนเสียชีวิตและกระสุนยังโดนนายสันติ
เจ้าของบ้านได้รับบาดเจ็บ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นจุดที่
กลุ่มผู้เสียชีวิตได้มีการนั่งพูดคุยกันนะครับหลังจากนั้นทางผู้ก่อเหตุ
ได้มีการเข้ามากราดยิงโดยที่ผู้เสียชีวิตได้มีการยืนพิงบนเสานี้
ก่อนจะถูกยิงแล้วก็ล้มลงไปกับพื้นหลังจากนั้นทางเจ้าของบ้าน
ได้มีการเข้ามาช่วยเหลือก่อนที่จะถูกลูกหลงยิงได้รับบาดเจ็บครับ
เมื่อวานนี้ญาติได้นำศพเด็กชายเอไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเป็นที่เรียบร้อย
ขณะที่นายเติ้ลกับเพื่อนอีกหนึ่งคนได้เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจ
ล่าสุดถูกตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก่อนส่งตัวไปควบคุมที่สถานพินิจเป็นที่เรียบร้อย
เหตุการณ์นี้สร้างความสกเศร้าเสียใจให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองที่อยากเห็นลูกหลานประสบความสำเร็จในชีวิต
ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุจนเกิดการสูญเสียแบบนี้ วีรยุทธ์ปราณีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน